ความเคลื่อนไหวของกีฬาคนพิการแห่งภูมิภาคอาเซียน
ผลงานของนักกีฬาไทยในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ติดตามได้จากคุณวิลวิทย์เจริญเชื้อครับ
แม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกสลับกับมีแดดร้อนครับ
แต่ว่าทัพนักกีฬาไทยนั้นก็ไม่ท้อนะครับ
แล้วก็พร้อมเดินหน้าเก็บชัยชนะฝากแฟนกีฬาชาวไทยครับ
การแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ แปด ในวันนี้ครับ
เป็นการชิงชัยเหรียญรางวัลเป็นวันที่สาม
ไฮไลท์เริ่มกันที่ฟุตบอลผู้พิการทางสมอง เจ็ด คน
ทีมชาติไทยที่เก็บใช้ชนะมาสองนัดรวด
ลงสนามพบกับสิงคโปร์
ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าและเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ
โดยได้ประตูจากภัยศาลแซ่เจ้านาทีที่ ยี่สิบสอง
สัญญาสุขสังนาทีที่ ยี่สิบแปด กับ สี่สิบห้า
และณัฐพงษ์วันนานาทีที่ สี่สิบสาม กับ ห้าสิบห้า
ทำให้ไทยการันตีผ่านเข้าชิงชนะเลิศแน่นอนแล้ว

แม้ว่าจะเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งเกมกับเมียนมาก็ตาม
ต่อกันที่ยกน้ำหนักรุ่น ห้าสิบเก้า กิโลกรัมชายนะครับ

จอมพลังไทยส่งนรงแคสนัน
แชมป์เก่า ห้า สมัยลงชิงชัย
ยกสองครั้งแรกเรียกน้ำหนักไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม

ซึ่งนรงเรียกที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัมและก็ยกผ่านครับ
ทำให้นรงคว้าแชมป์ในศึกอาเซียนพาราเกม
ครั้งนี้ไปครองเป็นสมัยที่ หก ครับ
ส่วนยิงธนูชิงชัยเหรียญเป็นวันแรกนะครับ
นักกีฬาไทยเก็บได้สองเหรียญทองแดง
จากยิงธนูทดกำลังประเภทบุคคลหญิงและทีมหญิงครับ
ทั้งหมดนี้เป็นความเคลื่อนไหวของการแข่งขันอาเซียนพาราเกม

วิรวิเจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประเทศสิงคโปร์